ให้ประชาชนเข้าไปชมได้ภายในงานประเพณีนพพระเล่นเพลงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
สวยไหมคะ สวยมากค่ะไหนเหรียญคะ เหรียญนี่คือประดับอยู่บนรถนะคะ ใช ถูก ต้องนี่แหละค่ะ อ๋อที่เป็นระยิบระยับ บลิงบลิงนั่นเหรอ่ คะ
สังเกตดูดีต้องเข้าไปส่องใกล้ๆถึงจะเห็นนะคะ ใครเห็นแล้วบอกเลยว่าต้องสะดุดตาอย่างแน่นอนกับรถเบนซ์โบราณคันนี้ที่ถูกประดับเต็มไปด้วยเหรียญกระสาบทั้งคันค่ะ
จอดโชว์เด่นภายในงานประเพณีนพพระเล่นเพลงตำบลในเมืองจังหวัดกำแพงเพชรด้านหน้าฝากระโปรงรถนะคะถ้าเข้าไปดูใกล้ๆจะเห็นเป็นเหรียญกระสาบหลากหลายรุ่นเรียงกันเป็นข้อความว่าหนึ่งเดียวในสยามค่ะส่วนด้านหลังรถนะคะก็จะเป็นข้อความว่าเรารักในหลวงแบบนี้
ขณะที่ด้านบนหลังคาค่ะทำเป็นแถบสีธงชาติอย่างสวยงามเลยได้รับความสนใจจากประชาชนเข้ามาชมกันเป็นจำนวนมากส่วนเจ้าของรถก็คือนายชัยฤทธิ์โสพลโพไคค่ะส่วนที่ต้องนำเหรียญมาติดบนรถแบบนี้เขาบอกว่าเกิดจากความคิดที่อยากจะให้คนเนี่ยหันมาสนใจศึกษาเหรียญกระสาบแต่ละรุ่นที่สามารถเล่าเรื่องราว

พอคนมีความสนใจแล้วเขาก็จะมาดูที่ตัวเหรียญ ตอนแรกมาดูที่รถ แต่จากมาดูที่รถแล้วจะเห็นตัวเหรียญ พอดูตัวเหรียญทั้งหมดมันก็จะได้ความรู้มาว่าเป็นเหรียญรุ่นอะไรบ้างครับ
นอกจากที่จะมาได้ชมกันเฉยๆยังได้ความรู้กลับไปด้วยนะคะสำหรับเหรียญที่นำมาติดบนรถคันนี้เนี่ยมีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เลย มาจนถึง รัชกาลที่เก้าค่ะโดยส่วนใหญ่นะคะเป็นเหรียญในสมัยพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนั่นเองค่ะ สวยมากเลยนะคะแล้วต้องบอกว่าเป็นรถคันเดียวหนึ่งเดียวในสยามจริงๆอย่างที่แปะโอ้โ ฮ เอาไว้เลย ค่ะ ใช่อืม และที่บอก ไปนะคะ มีเหรียญตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจะ
ต้องแปะติดให้ดีๆนะคะเพราะว่า ใช่ ค่ะ หล่นหายเนี่ยเสียดายนะ แต่ คงจะไม่ได้เอาไปขับสัญจรผ่านไปผ่าน มา อืม ค่ะเอาไป โชว์แบบนี้เป็น จุดศึกษาสำหรับเด็กๆนะคะที่ต้องการเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์นะคะ
ใบตองว่างไหม จะพาไปโรงพัก ว่างว่าง โอ้ยไม่ไปดีกว่า ไม่ว่างแล้ว มีนัด ไม่ โรงพักพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำเขาดีมาก โรง พักที่นครศรีธรรมราชนะคะ สามสิบสอง แห่งทั่วจังหวัด ก่อนหน้า นี้ได้รับการร้องเรียนบอกว่าโอ้ไปทำธุระแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเท่า ไหร่เลยนะคะ เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ สะอาดสะดวกสดใสไปดูกันค่ะ เหรอ จริงหรือเปล่า ค่ะ อืมมาแบบสามสอง
สะอาดสะดวกสดใส แหม่ สะอาดมาก ห้องน้ำ สามสิบสอง โรงพักในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ เป็นห้องสุขาสุดหรู ออกแบบตกแต่งด้วยกระเบื้องเซรามิกสีสันสวยงามสะดุดตานี ค่ะ อืม
ถูกสร้างขึ้นที่สถานีตำรวจภูธรในพื้นที่นครศรีธรรมราช สามสิบสอง แห่งนะคะ
ตื่นตาตื่นใจค่ะพี่ๆตำรวจรวมไปถึงประชาชนเดินทางไปติดต่อราชการในสถานีตำรวจทุกแห่ง
เขาก็ชอบกันโอ้สะอาดดีนะคะ ความคิดนี้เริ่มจากพลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษ
ผู้กำกับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชได้รับการร้องเรียนนะคะ
จากประชาชนให้ปรับปรุงห้องน้ำหน่อยหลังไปติดต่อราชการพบว่าห้องน้ำ
หรือห้องสุขาภายในสถานีตำรวจไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ
จากนั้นก็เลยกำหนดนโยบายให้ทุกสถานีค่ะในพื้นที่ปรับปรุงห้องน้ำ
ให้มีความสะอาดมีมาตรฐานถูกสุขลักษณะ
เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะจนถึงกันยายนปีนี้
ก็คือให้ทำแบบปีต่อปีพร้อมเปิดให้ประชาชนพี่น้อง
ที่เข้าไปใช้บริการที่สถานีตำรวจได้เข้าไปเลยค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอ หลังจากปรับปรุงห้องน้ำให้มีความทันสมัยแล้ว
แห่งต้องควบคุมมาตรฐานเพราะเขามีประกวดสุดยอดห้องน้ำ
ทุกคนจะต้องมาประกวดกันนะคะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อชิงโล่รางวัล สาม รางวัลด้วยกัน
เดี๋ยวนะโล่รางวัลเนี่ยเป็นรูปอะไร
ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของห้องน้ำเป็นก๊อกน้ำ
เป็นป้ายห้องน้ อ่าเป็นป้ายห้องน้ำอาจจะเป็นไปได้นะคะ
ก็พี่ตำรวจทั้งหลายแต่ละสถานีเขาก็ขมักเขม่นเลยนะคะ
ช่วยกันทำความสะอาดดูแลห้องน้ำตกแต่งให้ดูสะอาด
สวยงามดึงดูดตลอดเวลา
โครงการนี้สร้างชื่อเสียงให้กับสถานีตำรวจค่ะ

ตอนนี้เขาย้ำว่าเป็นจังหวัดเดียวในไทยนะคะ
ที่มีห้องน้ำสุดหรูแบบนี้
ที่สำคัญส่งเสริมและสร้างแรงจูงใจในการมีส่วนร่วมของข้าราชการตำรวจ
เพื่อพัฒนาและสร้างภาพลักษณ์ที่ดี
แล้วก็สร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนที่มาใช้บริการค่ะ

จริงขอแวะเข้าห้องน้ำอย่างเดียวไม่อยากพบร้อยเวร
ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีธุระที่จะต้องไปไม่อยาก

เชื่อไหมเราก็จะต้องนึกถึงว่าเราต้องไปแจ้งความ

เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพาไปดู
ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเชือกร่ม
บอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่หาได้ยากแล้วในปัจจุบัน

เนื่องจากว่าต้องใช้ความพยายามในการทำมาก

ตามคุณวัชรีดวงใสไปกันเลยค่ะ

แล้วก็ที่ที่ฉันกำลังใส่อยู่นะคะ
รวมถึงรองเท้าที่กำลังทำอยู่นะคะ
เป็นฝีมือของพี่วินทั้งหมดเลยค่ะ

กับรองเท้าถักเชือกล่มค่ะ

เหลือแค่ที่นี่ที่เดียวแล้ว สาเหตุที่เหลือที่นี่เพียงที่เดียว
ที่ทำครบวงจรเป็นเพราะว่าอาชีพนี้
ต้องใช้ความละเอียดและความอดทน

วรรณภาผลเพิ่มหรือพี่วินชาวจังหวัดระนอง

มาประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้ว

ก็ต้องปิดตัวลงเพราะไม่มีเวลา

ยังรับสอนการถักผลิตภัณฑ์ต่างๆ

อดทนมากๆเลยค่ะ นอกจากจะทำขายแล้วนะคะ
ทางร้านก็ยังรับสอนฟรีด้วยสำหรับใครที่สนใจใช่ไหมคะ?
ซื้ออุปกรณ์สอนฟรีค่ะ ถ้าคนที่ไม่เป็นอย่างแบบ
ไม่มีพื้นฐานเลยอย่างอย่างหนูเนี่ย
ไม่มีพื้นฐานในการทำของพวกนี้เลยใช้เวลานานไหมคะ?
ก็ประมาณสามชั่วโมงน่าจะได้ สามชั่วโมงก็ไปต่อยอด
ไปขายไปทำขายอย่างเงี้ได้ สามชั่วโมงนี่คืออ่า
หัดขั้นตอนแรกนะถักหัดถักโซ่ก่อนอย่างนี้
ถักโซ่แล้วก็ขึ้นลายได้ประมาณสามชั่วโมง
หลังจากเรียนไปแล้วมีข้อสงสัยหรือติดขัดตรงไหน
ก็สามารถไปที่ร้านเพื่อสอบถามเพิ่มเติมได้ แม้ตอนนี้ลูกค้าจะลดลงจากเดิม
แต่นับว่าอาชีพนี้ก็สามารถสร้างรายได้เป็นอย่างดี
เนื่องจากต้นทุนน้อยสามารถออกแบบกระเป๋า
ดีไซน์เก๋ให้เข้ากับกลุ่มลูกค้าและพัฒนาแบบให้ทันสมัย
ก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กระเป๋าได้แล้ว
บางใบมีคนรับไปขายราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็มีค่ะ
ส่วนช่วงเดือนแห่งความรักแบบนี้ก็จะเน้นกระเป๋าโทนสีหวาน
เพื่อนุ่มๆจะซื้อไปฝากสาวๆด้วยค่ะ
อกจากนี้ที่ร้านก็ยังถักรองเท้าด้วย
พี่วินยืนยันว่าแม้จะเป็นเชือกร่มแต่ก็ไม่ทำให้เปื่อยง่าย
เพราะหากเลือกเกรดเชือกร่มดีๆ ทนทานก็สามารถใส่โดนน้ำได้โดยไม่ต้องกังวลค่ะ
ขั้นตอนแรกในการถักประกอบ ก็คือเราจะถักก่อนแล้วค่อยมาถักชิ้นนี้แล้วก็มา

ตอนแรกเราจะเอามาเจาะก่อนเจาะรูก่อน เจาะรูเสร็จแล้วก็จะมาถัก ชิ้นส่วน

ก็คือต้องถักอันอันอันนี้ก่อน ใช่ค่ะ
แล้วก็มาประกบกันอย่างนี้ ประกบกันก็จะเป็นแบบนี้ ใช่เนี่ย อ่า อย่างนี้ใช่
แล้วก็จะมาถักชิ้นนี้มาประกอบให้เป็น
ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้าแตะรองเท้าหนีบ
งานถักโครเชด้วยเชือกร่มมีหลายลายที่นิยมในหมู่นักถัก
ส่วนใหญ่นิยมถักแล้วเห็นลายชัดเจนทำให้กระเป๋าโดดเด่นและดึงดูดสายตามากขึ้น
บางคนที่ไปเรียนอาจอยากถักกระเป๋าหรือหมวกไว้ใช้เอง
บางคนมาเรียนก็สามารถนำความรู้ไปเปิดร้านประกอบอาชีพได้เลยค่ะ
อย่างที่บอกค่ะสามารถไปเรียนแล้วก็นำมาประกอบอาชีพเป็นรายได้เสริมได้ก็ได้นะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้การทำกระเป๋าหรือว่าผลิตภัณฑ์แบบนี้หาได้ยากแล้ว
เชื่อว่าใครหลายคนทานอาหารกลางวันไปแล้วเหลือผลไม้กับขนมหวาน ใช่เออ
ท้องต้องว่างพอนะเพราะว่าจะพาไปแข่งกินกันนะคะ
กินอันแรกนี่กินแตงโมที่คุระบุรีจังหวัดพังงา
เขาบอกว่ากว่าจะได้แชมป์เนี่ยต้องพิสูจน์กันสามรอบ
แต่ว่าที่ระยองเป็นข้าวหลาม
ข้าวหลามนี่การแข่งขันกินข้าวหลามนี่เขามีต่างชาติมาร่วมแข่งขันด้วย

โปรดติดตามตอนต่อไป